มาดูกันต่อนะคะกับหนุ่มเทนนะคะ
ก็ช่วงนึงนะคะร้องเพลงแล้วก็มีปัญหาเรื่องเส้นเสียง
แล้วไปทำธุรกิจด้วยค่ะเปิดร้านเขียวไข่กา
ดิฉันไปทานมาแล้วอร่อยมากให้เยอะเวอร์

หุ้นส่วนเขานะคะมีคุณท็อปจรนเคนภูมิแล้วก็ดาราอีกมากมายค่ะ
ก็เลยไปเมาส์มอยว่าตกลงเทนเนี่ยจะไม่ร้องเพลงแล้วหรือเปล่านะคะ
แล้วไปทำธุรกิจลุยเดี่ยวเลยไหมไปฟังเลยค่ะ
ตอนเด็กเนี่ยผมมีความฝันอยู่สองอย่าง
หนึ่งคืออยากมาเล่นดนตรีอยากเป็นนักร้อง

การเล่นดนตรีร้องเพลงเนี่ยมันแค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหมครับ

แล้วก็มาทำอีกอย่างหนึ่งแบ่งเวลาได้

คิดว่าน่าจะเป็นซิงเกิ้ลสุดท้ายของอัลบั้มนี้แล้ว

ค่ะนะคะแล้วขอบคุณเทนด้วยนะคะเพราะว่าแต่งเพลง

ได้เลยเธอไปเลยบอกฉันได้นะคะ
ก็เขาเพิ่งแต่งเพลงเด็กน้อยนะคะ
ก็ให้กำลังใจตอนที่น้องติดถ้ำ

เพราะว่าแขกประจำของเขาก็เป็นเพื่อนซีเหมือนกัน

ดิฉันฝากกล้องให้คุณเทนถ่ายไว้ให้แล้วนะคะไป

ก็เห็นเคยบอกว่าจะเอาชวนน้องเบลล่ามาทานก็ไม่เห็นมาสักทีนะครับ
เบลล่าเคยมาทานแล้วก็เวียมาทานแต่แยกกันมา
ค่ะสรุปนะคะก็เจ้าของร้านเมาส์มอยเพื่อนไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ฝากธุรกิจเพื่อนด้วยละกันก็มีที่เชียงใหม่ด้วย
วันนิมมานนะคะแล้วก็เขียวไข่กานี่แหละค่ะ

เพราะว่าไปขอให้เขาแต่งเพลงให้คุณผู้ชม